ดูต่อกันที่เรื่องราวของการใช้เงินกันดีกว่า
แล้วก็ไปเจอนุ่มหล่อในงานมาด้วยนะคะ
ดาราดังก็มาช้อปปิ้งกันเพียบค่ะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐไปเจออีกหนึ่งหนุ่มหล่อนี่เลยยืนหล่ออยู่
ถ้าดิฉันพูดชื่อปุ๊บรู้เลยว่าดิฉันแก่แล้ว

แล้วก็เมียรักอย่างคุณไอซ์ลูกนครเนี่ย
กับลูกสาวน้องนิลาหายไปไหนนะจ๊ะไม่มาด้วยกันเหรอ
เห็นว่าได้ข่าวว่าเตรียมจะย้ายบ้านไปอยู่ข้างบ้านพ่อตาจริงหรือเปล่า
รวมไปถึงข่าวแบงค์ลาวงการละครเนี่ย
แต่ว่าพร้อมจะคัมแบ็คกลับมากับกระแสรียูเนียน
กับการเป็นนักร้องอะไรยังไง
เฮียฮอจะจัดไฟเขียวให้คอนเสิร์ตขึ้นอีกวงหรือเปล่า

น่าจะประมาณปลายปีนี้แหละมั้งครับ ก็พยายามทำไปเรื่อยๆ อยู่แถวแถวบ้านบ้านพ่อครับ บ้านพ่อค่อม อยู่ใกล้ๆกัน เพราะบางทีเวลาอย่างเราทำงานเนี้ยเราสามารถเอา ฝากหลานได้ ยัง ไม่ได้ลาก็ยังรับอยู่เรื่อยๆครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงานคอนเสิร์ตหรือว่างานแบบอ่า อืม ฝากหลานได้ ไม่ได้ลาวงการ เลย
กกว่า ก็มีคุยมีได้เจอกันตามในโซเชียลครับก็ คิดถึงเพื่อนๆแบ็ควานิลาไหมคะ
ทุกคนตอนนี้ก็ดู happy ดีมี

ก็ต้องบอกเฮียไว้ก่อนครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่สตาร์ฟความหล่อเอาไว้เลยนะคะ